คุณผู้ชมครับไปดูวิรกรรมของหนุ่มกลางคนนี้หน่อย
กลางเยอะแยะไปหมดกลางแรกก็คือว่าเขาไปขับรถบนถนน
รถยนต์กำลังจะออกมาหนุ่มคนนี้ขับรถจักรยานยนต์ตราโล่ด้วยนะครับ
ไม่ให้รถยนต์ออกเอาปืนขึ้นมายิงขู่ขึ้นฟ้าสามนัด
ปั้งปั้งปั้งแล้วก็จอดขวางอยู่แบบนั้น
กลางที่สองตำรวจจับกลุ่มได้แล้ววิรกรรมเขาทำตัว
แต่งตัวทุกอย่างเหมือนเป็นตำรวจสุดท้ายไม่ได้เป็นตำรวจ
เป็นพนักงานร้านอาหารแล้วถามว่าจะแต่งตัวขับรถตราโล่ทำไม
อยากเป็นตำรวจ เป็นทุกอย่างที่ทำมาแล้ว
ยกเว้นเป็นตำรวจจริงจริงถูกต้องก็เลยไปซื้อทุกอย่างมา
ให้มันแต่งองค์ทรงเครื่องเสมือนตัวเองเป็นตำรวจจริง
แล้วป้ายรถมอเตอร์ไซค์ตราโล่นั่นก็คือ ทำเอง ทำเองหมด
อยากเป็นตำรวจมากแต่วิรากรรมแบบนี้ไม่รอดคุณผู้ชม
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถยนต์คันหนึ่งซึ่งเขาขับอยู่ในซอยเล็ก
ก็เห็นอยู่นะจู่เนี่ยรถจักรยานยนต์คันนี้ตราโล่ซะด้วย
ตอนแรกคนเข้าใจว่าเขาคือตำรวจจริงชักปืนมายิงขึ้นฟ้า
สามนัดเลยคุณผู้ชมแล้วหันหลังมาเนี่ยฮะเหมือนข่มขู่แบบนี้เลย
แล้วเขาก็ยิงเสร็จปั๊บเก็บปืนเข้าไปในซองที่อยู่ที่เอว
จู่แล้วก็จอดรถนี่ตรงกลางถนน
แล้วให้รถของผู้เสียหายขับผ่านไปอย่างช้า
ลักษณะมือประมาณว่าแบบเอามาสิมาสิ
แน่จริงก็มาสิจอดขู่ซะเลยอะไรแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมครับในชุมชนม่วงมณี
ถนนประชาอุทิศเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครมันก็ซอย
ในกรุงเทพนะฮะนักข่าวเราตามไปเจอผู้เสียหายอายุ
สามสิบห้าปีขออนุญาตสงวนชื่อกับใบหน้าเอาไว้เพื่อความปลอดภัย
เขาบอกว่าเขาเพิ่งย้ายมาที่ดอนเมืองห้าเดือน
ไม่รู้จักใครแล้วก็ไม่เคยทะเลาะมีปัญหากับใครในย่านนี้
วันนั้นน่ะขับรถออกมาจากบ้านกับแฟนมาถึงซอยเนี้ย
เลี้ยวออกจากซอยสังเกตเห็นแล้วว่ามีรถจักรยานยนต์คันนี้ตราโล่
เข้าใจว่าเป็นตำรวจด้วยซ้ำไปเปิดกระพริบไฟหน้าใส่
แต่ว่าเขาเลี้ยวออกมาแล้วเขาก็เลยชะลอแล้วก็เปิดทางให้
ก็เลยมีการหาเรื่องยิงปืนข่มขู่แล้วก็จอดรถอยู่อย่างนั้นนะฮะ
เขาก็เลยขับหนีออกมาเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย ค่ะ
ความกับตำรวจ ต่อมาตำรวจสอนอดอนเมืองลงพื้นที่ไปจุดที่เกิดเหตุไปเจอปลอกกระสุน เก้า มม สาม ปลอก
แล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
แล้วก็มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในระแวกนั้น
แล้วเสื่อมซวกคุมเนี่ยคุณผู้ชมปักข้างหลังว่าราชนาวี
ราชนาวีนี่มันเป็นทหารเรือไม่ใช่เหรอ?

ขับรถทะเบียนตราโล่นะเออดูสับสนในตัวเองเหมือนกัน
ทีนี้ตำรวจก็เลยเอาทะเบียนที่เห็นเก้าสี่หนึ่งห้าหกไปตรวจสอบ
พบว่าทะเบียนนี้มันเป็นทะเบียนที่ใช้กับรถจักรยานยนต์
แต่ว่าทะเบียนนั้นไม่ได้ใช้งานแล้ว

รถคันนั้นจริงแล้วไม่ได้ใช้งานแล้ว

ไอ้ป้ายทะเบียนตัวจริงอะมันยังอยู่ในรถซึ่งอยู่ใต้เบาะของรถซึ่งไม่ได้ใช้งานแล้ว
อยู่ในที่ที่เขาควรจะอยู่คือที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
นั่นหมายความว่าทะเบียนคันที่อยู่กับรถของผู้ก่อเหตุคือทะเบียนปลอม
ทะเบียนปลอมปลอมทุกอย่างนะฮะ
เย็นเมื่อวานตำรวจก็ไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้ชื่อจริงคือนายธเนธพลสุขประยูนอายุห้าสิบเจ็ดปี
จับได้ที่การเคหะดอนเมืองพร้อมของกลางนี่ครับคนนี้ครับ

มีของกลางเป็นปืนบีบีกันสามกระบอกเครื่องกระสุนปืนยี่สิบนัด
เครื่องแบบยศร้อยตำรวจเอกติดอามกองปราบด้วยนะ
ร้อยตำรวจเอกนี่ถ้าเกิดว่าไปถามว่าจบนรตในร้อยตำรวจรุ่นไหนเนี่ยน่าจะมีงงนะ
มีวิทยุสื่อสารสามเครื่องครับ
มีชุดที่ใช้วันก่อเหตุที่ปักราชนาวีนี่แหละครับ
หกอีกหนึ่งคันนี่เห็นไหมชุดเขาโอ้โหรถมาครบทีเดียว
ตำรวจก็เลยนำตัวนายธเนธพลไปสอบส่วนที่โรงพัก
ผมยอมรับผมเป็นคนในคลิปยิงปืนขู่จริง
แต่ผมไม่ได้เป็นตำรวจถามว่าเอาแล้วแต่งทำไม

ผมชื่นชอบอยากเป็นมากนะฮะก็เลยไปหาชุดมาใส่

ผมก็เป็นลูกจ้างร้านอาหารทั่วไป

รถส่วนตัวก็ซื้อมานะฮะ
แล้วยิงปืนยิงทำไมก็ยิงแค่ขู่เฉย
นะฮะเอาฟังเสียงเขาหน่อยครับ
จริงเราตั้งใจถึงขั้นที่จะทำให้เขาเสียชีวิตไหมเขาเขากลัวค่ะ อ๋อไม่

วันนั้นทำไมถึงตัดสินใจยิงนะคะ อ๋อคือ

ไม่ให้ทางเขาปาดเขาอะไรแบบนี้

โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะฮะแล้วก็เครื่องแบบตำรวจกับทะเบียนตราโล่เนี่ยกำลังสอบ
ส่วนรวบรวมหลักฐานแล้วก็จะมีการแจ้งข้อเก่าหาเพิ่มเติม